สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

เดือนนี้ก็คือความคืบหน้าเรื่องของการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์นะคะแล้วก็เมื่อวาระมาถึงก็จะมีการถกกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกในฐานะที่เป็นสสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในแง่ของการศึกษารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นโฆษกกรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักการด้วยนะคะคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเคยโฟนอินกันนะคะในประเด็นตอนที่เกิด
สองท่านค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเรียนเชิญถูกคน ทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญ
แล้วก็เป็นคนของพรรคใหญ่ด้วยค่ะงั้นให้คุณชัยวุฒิเปิดก่อนเลยค่ะว่าคิดว่าประเมินเอง
มาจะลดความร้อนแรงตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมได้บ้างไหมคะ
การแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นข้อเสนอหนึ่งซึ่งผู้เรียกร้อง ขอเรียกร้องมาใช่ไหม
ภายในเดือนนี้แหละครับ ค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าที่ฉันขมวด
ข้อเรียกร้องของคุณมาถามเขาผิดคุณเสริมดิฉันนะคะ
คือส่วนใหญ่มันจะติดอยู่สองอันแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือจะสวด้วย
ฉันขอยังไม่ถามเรื่องกรณีสวแต่ว่าประเด็นที่จะติดอยู่ก็คือเรื่องของการ
แก้ทั้งฉบับซึ่งเขาเรียกร้องไม่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองนะคะ
ซึ่งถ้าวัดเสียงจากในสภาไม่น่าสำเร็จเรียนขออนุญาตรวบแบบนี้กับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของสสรหาคนมาร่างรัฐมนูล
ทางฝั่งรัฐบาลที่เสนอไปคือหนึ่งร้อยห้าสิบเลือกตั้งอีกห้าสิบเนี่ย
เรียนใช้คำง่ายง่ายคือแต่งตั้งมา อะอันนี้คิดว่ามันน่าจะออกทางไหนบ้างคะ
สองเรื่องนี้ คือหนึ่งผมว่ารับหลักการให้มีการตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะดูแล้วสสก็เห็นชอบ
สวบางส่วนก็มีแนวโน้มที่จะเห็นด้วยนะน่าจะโหวตผ่าน
แล้วนี่ร่างร่างแก้มนูนของของทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่ยื่นมาเนี่ย
ก็คือจะไม่ไม่มีการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองคือหมวดหนึ่งก็หมวดเรื่องทั่วไป
หมวดสองก็ว่าด้วยเรื่องของพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเราคิดว่าไม่มีความจำเป็น
แล้วหมวดหนึ่งหมวดสองก็มีการเขียนอย่างเงี้ยมา ในรัฐธรรมนูญฉบับในอดีตก็จะเขียนแบบนี้
ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อยู่แล้ว คือเป็นเรื่องทั่วไปที่ที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยอมรับอยู่แล้ว ค่ะ
ควรจะไปเปลี่ยนแปลงนะครับ บวกกับปัญหาข้อเรียกร้องที่ประชาชนผู้ชุมนุม เรียกร้องเนี่ย
โดยปัญหาต่างที่ฟังจากที่มีการอภิปรายเนี่ย ผมคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสอง
ก็ไม่น่าจะตอบโจทย์ของผู้ชุมนุมอยู่แล้วนะครับ จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องแก้เรื่องนี้
ส่วนเรื่องสอสรว่าจะมีจำนวนกี่คนมาจากการเลือกตั้งกี่คนเนี่ยผมว่านี่มันเป็นรายละเอียด
ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่การเขาเรียกแปรยตินะครับมีการปรับปรุงแก้ไขในชั้นที่กรรมาธิการ
หลังจากรับหลักการก็ไปแปรยติคุยกันในรายละเอียดได้ยังมีเวลา
ยังไม่ได้มีข้อสรุปในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนคะ
กับการที่ให้สองร้อยคนสสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดตามข้อเรียกร้อง
หรือยังต้องยืนยืนตามของรัฐบาลคือร้อยห้าสิบบวกห้าสิบ ก็ต้องไปคุยกันนะครับ
ผมบอกอันนี้มันยังไม่มีข้อสรุปเพราะเดี๋ยวมาพอประชุมกรรมธิการก็มาให้เหตุผลกันอะไรต่าง
ผมว่ามันก็หาทางออกได้อาจจะเลือกตั้งทั้งหมดก็ได้
หรือว่าจะมีตัวแทนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งบางส่วนอืม
มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ อืมอ่าเดี๋ยวฉันเอาสองสองประเด็นใหญ่ก่อนค่ะ
ครับเอ่อเรื่องแก้ทั้งฉบับ เออผมคิดว่าการการที่เราจะมาพูดว่า
หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเป็นปัญหาหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่ครับ
คือเราก็บอกก็ปล่อยแก้ไปก่อนแล้วถ้าจะแก้ไม่แก้ถ้า
คือมันมันอาจจะไม่แก้ก็ได้นะครับหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
แต่ว่าผมคิดว่ามันมีความจำเป็นต้องจะต้องบอกว่า
ประชาชนเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของอธิปไตยในประเทศนี้นะครับ
ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะขอแก้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
การจะมาสงวนหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับเป็นการตีกินทางการเมืองครับ
นะครับเป็นการเอ่ออันนี้แหละครับคือคือที่เราต้องมาพูดกัน
ทำไมเราต้องไปรูปสถาบันเพราะสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นข้ออ้าง
เพื่อที่จะยังอยู่ในอำนาจของรัฐบาลคอสชหรือเปล่านะครับ
เพราะทุกวันนี้นะครับเราพูดว่าปฏิรูปนะครับแต่ว่า คน
คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็บอกว่านั่นล้มล้างอย่างเดียวเลยนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต้องพูดกันให้ชัด พูดกันให้เคลียร์นะครับ
ว่าปฏิรูปมันไม่ได้ไม่ได้เท่ากับล้มล้างครับนะครับ
แล้วก็เรื่องเอ่อสสลใช่ไหมครับสสลผมคิดว่าจำเป็นต้องเลือกทั้งหมด
นะครับเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราพูด พูดเนี่ยครับยังไง
คือประชาชนเวลาเราบอกว่าเอ่อเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตัวแทนเข้าไปเพราะว่า
เราคงไม่สามารถจับคนทั้งหมดเข้าไปอยู่ในสภาได้ครับ เรียนถามเพิ่มทางนี้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่สสชัยวุฒิบอกเนี่ยนะคะเรื่องของการแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
เรียนเอาเรื่องจริงมาถามคุณนะคือคุณไม่มีมือยกให้หรอกที่จะ
ขอ ถูกไหมคะคือเรียนเข้าใจถูกใช่ไหมว่าคุณเองก็ประเมินว่ายังไงก็แพ้ถูกไหมใช่ครับ ครับ
แล้วทำไมคุณยังจะต้องพูดเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองอยู่อะ คือผมผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องถามประชาชนนะครับ
โอเคผมอาจจะคิดไปเองว่ามันจำเป็นต้องแก้ แล้วจะสะดวกใจไหมครับ
ถ้าคิดว่าจะทำประชามติไปเลย คืออาจจะอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องแก้ธรรมนูญนะครับ
เราพูดแค่ว่าจะแก้ไม่แก้ก่อน เนี่ยครับจริงๆถ้าถ้าเวลาเพราะว่าเวลาอ้างเรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบ
ก็มักจะอ้างคำว่าประชามติผ่านประชามติมาแล้วเพราะฉะนั้น ลองปล่อยประชามติไหมครับ
ให้ประชาชนเป็นคนเลือก หมายถึงว่าให้เลือกตั้งตั้งประเด็นว่าอะไรคะ
ตั้งประเด็นว่าแก้หรือไม่แก้ รัฐธรรมนูญ หรือว่าหรือว่าหรือว่าตั้งประเด็นว่า
แก้ทุกหมวด กับ ต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ กับ สงวนหมวดหนึ่งหมวดสองไว้ก็ก็ก็
เอ้าก็ก็จริงๆผมคิดว่ามันมันมันก็ควรจะเอ่อถามคนที่เป็น
คนที่บอกว่าเป็นใช้อำนาจธิปไตยในประเทศนี้ครับ
อันนี้ขอกลับมาที่สสชัยวุฒิค่ะในในกรรมาธิการเนี่ย
ก่อนรับหลักการคุยกันเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองยังไงคะ

ก็คือดูจากร่างที่ยื่นนะก็คือเป็นไม่แก้หมวดหนึ่งหมวด

เนื้อหาสาระก็ไม่มีความจำเป็นต้องแก้อยู่แล้ว

เราจะแก้เนี่ยมันก็ต้องดูดูมาตราสองห้าห้า
ซึ่งเขาก็กำหนดไว้แล้วว่าห้ามไปแก้ในสิ่งที่กระทบกับ
หมวดหนึ่งหมวดสองทำนองนั้นนะฮะมันก็ทำให้เราก็ต้องเขียนออกมาในรูปแบบนี้
เพื่อเพื่อการดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้ไม่ไม่มีไม่มีผิดรัฐธรรมนูญ
พูดง่ายๆนะครับ แต่อะไรก็ดีครับส่วนหนึ่งที่ที่น้องนี่พูดก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันฮะ
คือการทำประชามติก่อนที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
แล้วร่างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าความชอบธรรมเนี่ย
แล้วแก้เขียนใหม่หรือไม่นี่ก็มีมีคนพูดกันเยอะนะครับ
ก็เป็นอีกทางออกหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่สามารถให้ข้อสรุปได้ในเวลานี้นะครับ
มันก็ต้องให้เข้าสภาพิจารณาไปก่อนไปตามกระบวนการอะไรก็ว่าไปนะครับ
เหมือนคุณมีอะไรจะพูดอยู่แล้ว ไม่มีเราจะถามว่าคือ
ข้อเรียกร้องข้อสองนะคะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มันไม่ได้ออกมาว่ารวมหมวดหนึ่งหมวดสองไป

เท่ากับว่าบรรยากาศนอกสภาก็คือไม่เปลี่ยนแปลงเหรอ?
คือผมคิดว่าณวันนี้ถ้าไปคุยกับกับม็อบเนี่ยคงคุยไม่ได้
เพราะฉะนั้นจริงแล้วกระบวนการรัฐสภาควรเป็นกระบวนการที่ใช้แก้ปัญหา
เพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะลงถนนยังไงสุดท้ายกระบวนการต้องกลับไปที่รัฐสภาครับ
เพราะฉะนั้นรัฐสภาคือคำตอบในในตอนนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าหากว่ายังเล่นเกมเดิมก็คือดึงเชงไปเรื่อยนะครับ
ยื้อเวลาอย่างนี้ผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์ครับ
เพราะว่าอย่างตอนก่อนที่ร่างของไอลอจะเข้าไปเนี่ย
มีการตั้งคณะกรรมการมาสามชุดแล้วนะครับ

หรืออย่างสมัยก่อนก็มีกรรมการชุดอาจารย์คณิต
ผมผมก็อยากจะถามว่าผลของคณะกรรมการชุดนั้นมีการหยิบมาใช้จริงไหมครับ
จะตั้งกรรมการสมานฉันท์กันสมัยคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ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
แล้วผมก็จะถามว่ามันใช้ได้จริงไหมครับ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชุดนั้นอันนั้นเป็นอีกเป็นหนึ่งประเด็น

คือเท่ากับว่าถ้าสมมุติจะให้เหมือนกับเข้ามาหากันได้

เอางี้นะคะสมมุติถ้ามันแพ้เสียงในสภานี่

ผมพูดแทนคนทั้งหมดไม่ได้
เพราะนี่คือความเห็นของผมสงวนสงวนไว้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ
ณวันนี้ม็อบไม่ได้มีแกนนำเหมือนเหมือนช่วงก่อนแล้วนะครับ

นะวันนี้ม็อบเป็นการเรียกรวมใครก็ได้เรียกรวมนะครับ

เพราะฉะนั้นผมว่าณวันนี้ไม่ใช่เวลาที่มาต่อรองกับกับม็อบแล้วครับ
ว่าเปิดเปิดสภาคุยเรื่องรัฐธรรมนูลจะมีผลต่อนอกสภาไหมคะ
เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขามันทะลุเพดานไปแล้ว

นะครับซึ่ง เราสสสวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีแนวคิด
ที่จะไปถึงขนาดนี้เพราะก็มองว่าสถาบันไม่ใช่ปัญหา

หรือว่าการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมเนี่ยเราก็ไม่ได้มองว่าเขามีเจตนาที่จะปฏิรูปสถาบันอย่างแท้จริงนะครับ
มันมองไปถึงการทำสิ่งอื่นมากกว่าซึ่งประชาชนทุกคนก็มีความวิตกกังวล
คุณจอมขวัญก็ทราบ ว่าวันนี้มันมีกระแสของพี่น้องประชาชนที่ออกมารวมตัวกัน เคลื่อนไหว เพื่อปกป้องสถาบัน
ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ว่าผมไปสนับสนุนนะครับเขาเป็นของเขาเอง
ผมก็ไม่ต้องบอกด้วยคือเขาก็คิดเขาเองว่าวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังมาทำอะไรกับสถาบันอยู่
เขาถึงต้องมารวมตัวกันปกป้องสถาบันมันชัดอยู่แล้วครับสังคมไทยวันนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะบอกว่าแก้มนูลแล้วจะไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
มันยิ่งไปเติมฟืนในไฟในเชื้อไฟให้ยิ่ง ความขัดแย้งในเรื่องนี้มันยิ่งรุนแรงขึ้นอีกนะครับ
นั้นผมว่าวิธีที่สุดคือ เรามองว่า ถ้ามองว่ารัฐบาลหรือสภามีปัญหาเพราะรัฐธรรมนูญ ไม่เป็นที่ยอมรับ
เราก็มาแก้เรื่องนี้เพื่อให้เพื่อให้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเรามีสภา มีสสสวมีรัฐบาลที่ประชาชนยอมรับ
รัฐบาลเดินหน้าไปได้เนี่ยคือทางออกที่เราคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้
ส่วนเรื่องสถาบัน โดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่เกี่ยวกับโน่นนี่นั่นที่ผมฟังมาเนี่ยมันไม่ได้แก้ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
บางเรื่องมันเป็นเรื่องของพระราชอำนาจบางเรื่องก็เป็นจารีตประเพณี
และหลายเรื่องมันเป็นความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยกฎหมายหรือรัฐธรรมนูลนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งการประท้วงไปกดดันกันเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ
มันต้องใช้ กระบวนการเรื่องของการพูดคุยเรื่องของ การใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับ
วัฒนธรรมความเชื่อของคนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนได้ด้วยด้วยการมาทะเลาะกัน
มันเปลี่ยนด้วยความรักความศรัทธามาคุยด้วยกันหาทางออกที่ดีร่วมกัน
ประเด็นที่สสชวิตบอกค่ะที่ไม่ตั้งคำถาม
จริงผม เรียนกฎหมายมาผมค่อนข้างมีปัญหากับกับหมวดความมั่นคงของรัฐนะครับ
ก็คืออย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสองณวันนี้เราเรายังมีคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่หรืออย่างล่าสุดก็คือคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์
คือจริงถ้าถ้าจะไปใช้เป็นหมินประมาทธรรมดาได้ไหม
แต่นี่กฎหมายอาญาใช่ไหมเรากำลังพูดถึงกฎหมายอาญา
ใช่ครับหนึ่งถึงสองเนี่ยครับคืออัตราโทษมันมันไม่สมส่วนกันนะครับที่เราต้องมาคุยกันวันนี้นะครับที่เราจะเป็นต้องพูดเรื่องสถาบัน
เพราะว่ามันมีคนอย่างอากงที่ตายในคุกนะครับแล้วก็มันมีคนที่ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไรเลย
แต่ถูกคัดค้านการประกันเพียงเพราะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นต้องต้องพูดนะครับ
เพราะฉะนั้นโอเคครับสถาบันอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักโดยตรงนะครับแต่ที่ที่พูดอยู่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองมันคือปัญหาโดยตรงเลยนะครับ
ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับการขอแก้หมวดหนึ่งหมวดสองสิถ้าอย่างนั้นนะคะ

งั้นก็ไม่เกี่ยวกับการแก้หมวดหนึ่งหมวดสองของรัฐธรรมนูญไหมคะ

ครับตอนนี้มันมีเรื่องการพูดว่าการขยายพระราชอำนาจนะครับ

พอเวลาเข้าสภานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มา

เดี๋ยวก่อนขออนุญาตอันนี้อันนี้เรียนขออนุญาตใช้สิทธิ์อย่างนี้ค่ะ
คือกำลังจะบอกว่าที่พูด
ที่ระบุไว้ในกฎหมายที่ใหญ่กว่าคือรัฐมนูล

คือเราต้องเข้าใจนะครับว่า
ในฐานะพระประมุขของชาติเนี่ย
ทุกประเทศนะประมุขของชาติก็จะมีกฎหมายพิเศษ
เพื่อดูแลปกป้องประมุขของชาติ และประมุขของชาติก็จะมีอำนาจหน้าที่ต่าง
ในการ ดูแลบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้น การที่น้องยกกฎหมายโน่นนี่นั่นมาเนี่ย
มันก็เป็นกฎหมายที่ แล้วแต่ประเทศจะกำหนดขึ้นมาเพื่อ
ซึ่งก็ถูกต้องครับวันนี้ถ้ามีใครมาโจมตีใส่ร้ายอาฆาตมาร้าย
พ่อแม่เราเราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องใช่ไหมครับ มันคอนเซ็ปต์เดียวกัน อืมค่ะ
แต่มันใช้กับพระประมุขของชาติซึ่งมันก็ต้องมีกฎหมายอีกแบบหนึ่งนะครับ

ทีนี้จะอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าเอาให้จบตรงนี้ก่อนก็ได้
เวลาเราพูดเนี่ยมันคือความไม่ได้สัดส่วนกันนะครับ
เช่น สมมติว่าขับรถฝ่าไฟแดง โทษปรับแสนหนึ่งอย่างนี้สมส่วนไหมครับ
อันนี้คือเรื่องที่เราต้องมาพูดกันก่อนนะครับ
แล้ว ผมคิดว่ามีคนณวันนี้อย่างคุณเอกชัย
ในขณะนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับศาลยังไม่ตัดสินนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมอะไร

เพราะว่าจริงสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความเคารพกันนะครับ
แต่ว่าการที่กฎหมายมันใช้สัดส่วนเกินไป

เรียนทำความเข้าใจกับคุณกฤษณะให้ตรงกันก่อน
คือที่คุณกฤษณะพูดเนี่ยกำลังพูดถึงกฎหมายอาญาถูกไหม ครับ
แล้วมันโยงมายังไงกับการขอแก้หมวดหนึ่งหมวดสองในรัฐธรรมนูลคะ

คือจะพูดยังไงคือจริงคำว่าไอ้
เอาอย่างนี้คุณลองพูดมาก่อนเดี๋ยวถ้ามันมันออกอากาศไม่ได้
ขออนุญาตใช้ใช้จังหวะตัดกันแล้วกัน ขออภัยอ่าเชิญ ค่ะ ครับครับก็
จริงการปฏิรูปเนี่ยครับเราบอกแล้วว่าอยากอยากให้มีอยากให้อยู่นะครับ
แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
เราอยากให้เป็นเหมือนญี่ปุ่นเป็นเหมือนอังกฤษนะครับ
เพราะอย่างอังกฤษนี่ก็วิภาควิจารณ์ได้ถูกต้องไหมครับ
อย่างเจ้าฟ้าชายชาวก็มีการในคดีของเจ้าหญิงแดน่าเนี่ยครับ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
แล้วก็อืมผมคิดว่าการการที่จะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ
อย่างแรกที่ผมมองเห็นก็คือว่าคิดว่าการที่ไม่ใช่ปล่อยใครไปแจ้งก็ได้

เพราะว่ามันถ้าเกิดเราอยากแกล้งใครสักคนเนี่ยครับ
เราก็ไปไปแจ้งเขาว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับ
แล้วคนที่โดนหนึ่งสองก็ถูกสันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่า

เรียนเชื่อมโยงถูกว่าคุณกำลังให้เห็นรูปธรรมจากกฎหมายอาญา
เพราะว่ามันอ่าเพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องมาจาก

ถึงเป็นที่มาว่าทำไมขอแก้โดยไม่ให้เว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง
ฉันสรุปถูกนะ ให้พูดได้
ขออภัยขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ฉันเลือกเปิดอีกหนึ่งประเด็นเผื่อเข้าไป
ก็คือเรื่องของคณะกรรมการปรองดองนะคะ
คือถ้าถ้าฟังจากข่าวดูจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณชวนหลีกภัย

ทุกเรื่องจะเข้าไปเพื่อมีการคุยกันในคณะกรรมการหรือเปล่า

เอาหรือเปล่าคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์คะ

คณะกรรมการตั้งมาก็ไม่ตอบโจทย์อะไรแล้วครับ
เพราะว่าในวันที่รัฐสภาควรจะเปิดประตู

รัฐสภาควรจะเปิดประตูรัฐสภากับปิดประตูนั้นใส่หน้าประชาชน
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
แล้ววันนี้เราก็ต้องกลับมาคุยเรื่องสามข้อเรียกร้องของม็อบอะครับ
หนึ่งก็คือคุณประยุทธ์ต้องลาออกเท่านั้น
เพราะว่าตอนนี้รัฐไม่เหลือความชอบทำอะไรแล้วครับ
ในวันที่ม็อบเด็กมีการชุมนุม

ก็มีการฉีดน้ำมีการใช้กำลังเข้าสลายนะครับ
อย่างนี้ครับมันไม่เหลือความชอบทำอะไรที่จะอยู่ในตำแหน่งอีกแล้วครับ

ผมมองว่าพลเอกประยุทธ์ก็มีความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญที่จะอยู่ต่อครบเทอม

การทำงาน ที่ผ่านมา
ก็มันจะมีความผิดพลาดอะไรที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือประชาชนเนี่ย ต้องมาขับไล่ท่านออกนะครับ
ประเด็นที่สอง และเรื่องสำคัญคือว่าการที่ท่านลาออกเนี่ยมันก็จะไปสร้างปัญหาใหม่ นะครับ
เพราะว่าถ้าท่านลาออกเนี่ยภายใต้โครงสร้างสภาแบบนี้ สสที่มีอยู่พรรคการเมืองต่างก็ต้องมาจัดรัฐบาลกันใหม่
ใช่ไหมครับซึ่งอาจจะมีคนได้ประโยชน์บางพรรคเป็นฝ่ายค้านอยากเป็นฝ่ายรัฐบาล
ต่อรองตำแหน่งต่อรองผลประโยชน์กันมีคนได้ประโยชน์แน่นอนใช่ไหมครับ
รัฐบาลใหม่จะเข้มแข็งไหมครับ ไม่มีทาง ภายใต้บรรยากาศการเมืองแบบนี้นะครับ
บวกกับรัฐบาลใหม่ขึ้นมาข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมจบไหมครับ
ไม่จบเขาไม่ต้องการแค่แค่ไล่นายก เขาต้องการมากกว่านั้น
เขาก็ต้องมากดดันรัฐบาลต่อไป ใช่ไหมครับ
มันเดินหน้าไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นการการที่นายกลาออกมันไม่ใช่ไม่ใช่การแก้ปัญหาอยู่แล้ว นะครับ
จากไม่มีความชอบทำไม่มีความจำเป็นยังมีคนหนุนอยู่แล้วก็มองว่าคือไม่ได้แก้ปัญหาจริง
เพราะว่านายกเราออกก็ยังไม่จบไงเพราะข้อ เสนอมันยังไม่ ครบ อะ เอา งี้นะครับ
คือจริงข้อเสนอก่อนเนี่ยนะครับที่รามคำแหงเราเรียกร้องเนี่ย
เราบอกให้แก้รัฐธรรมนูญยุบสภานะครับ
แต่ข้อเรียกร้องก็ไม่ถูกตอบสนองนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะมาพูดว่าการยุบสภาแล้ว
แล้วจะได้รัฐบาลที่อ่อนแออันนี้เป็นเพียงความคิดของคุณ
ยุบสภาหมายถึงว่าลาออกแล้วเอาสอสอที่มีอยู่ปัจจุบันมาตั้งรัฐบาล

อันนี้อันนี้ลาออกนะลาออกเนี่ยคือสภายังอยู่นะครับ
สภายังอยู่พักเพื่อไทยพักพลังประชารัฐ
พรรคประชาธิปัตย์พรรคอะไรสสเท่าไหร่ก็มาคุยกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ค่ะ

ก็คือจะบอกว่ารัฐบาลไม่เข้มแข็งอยู่ดีแล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์ผู้เรียกร้องด้วย
ใช่เพราะไม่ได้ร้องไม่ได้ต้องการแค่แค่เปลี่ยนรัฐบาล

อันนี้ยืนยันนะครับว่า ถ้าบอกไอ้เวลาพูดเรื่องเพดานที่สูงขึ้น
บอกว่าเรียกเรียกร้องอะไรมากกว่านั้นเนี่ย
มันแค่แค่ทำให้ ให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ตามที่ควรจะเป็นนะครับ
เอาอย่างนี้นะคะเรียนเข้าใจว่าคุณจะไปไม่ได้เลย
ถ้าถ้า เรียนเข้าใจว่าข้อกำหนดมาจากรายการเราเอง
เอางี้คุณลองพูดดิฉันจะจะขัดตามที่ใช้วิจารณญาณ

ก็คือตอนนี้อาจจะพูดเลยก็เป็นเรื่องพระราชอำนาจที่ล้นเกิน
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าปฏิรูปให้เข้าที่เข้าทาง
ผมว่าก็ยังอยู่ต่อไม่ใช่ล้มล้างนะครับ
เพราะอย่างที่คุณพูดคุณชัยวัฒน์บอกว่าสองห้าห้าแล้วคือมันเปลี่ยนรูปแบบการปกครองไม่ได้ครับ
เปลี่ยนรูปแบบการปกครองของรัฐไม่ได้แล้วมันผิดสองห้า
ที่กล่าวอ้างถึงก็คือมาตราสองร้อยห้าสิบห้านะคะ
ที่มีการพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะไม่สามารถไปเปลี่ยนโครงสร้างหลักๆของสังคม ไทยได้ ใช่ใช่ครับ
แต่ทีนี้เรียนถามแทนที่สสชัยวุฒิบอกก็คือว่า
ฉันก็ถามผู้ชุมนุมที่มานั่งในรายการทุกคนว่าแต่คุณปฏิเสธไม่ได้
ว่าไม่ว่าจะเป็นบนเวทีล่างเวทีของบางคนที่พูดหรืออากับกิริยาป้ายภาพ
ใดก็แล้วแต่มันทำให้คิดได้จริงว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่ข้อเรียกร้องที่เป็นลายลักษณ์อักษร
นั่นเป็นเพียงปฏิกิริยาของบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเหมาไม่ได้นะครับ
มันมีคนที่สุดโต่งต้องยอมรับว่ามันมีคนที่เป็นเข้าสุดโต่งไปเลยก็มีนะครับ
ในขณะที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เห็นไปกับทางนั้นนะครับ
เพราะเราเราพูดเสมอว่าเราอยากให้สถาบันกษัตริย์คงอยู่ตลอดไปสถาพรคู่กับประเทศนี้ต่อไป
แล้วคุณจะอธิบายยังไงกับจริงแล้วว่ามีคนจำนวนไม่น้อยจริงนะคะ
ที่คิดว่าการตั้งประเด็นขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน
เขาไม่ได้มองว่าความขัดแย้งหรือว่าความลำบากยากเข็นที่มันเกิดในประเทศตอนนี้
เกิดจากสถาบันคุณอธิบายอันนี้หน่อย
คือจริง อันนี้มันไม่ใช่เรื่องสถาบันนะครับมัน
ความลำบากยากเย็นที่เกิดขึ้นเกิดจากรัฐบาลนะครับ
รัฐบาลเอื้อกับกลุ่มทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลพยายามจะมาตีทงว่าเด็กล้มเจ้าม็อบล้มเจ้า
อย่างที่บอกมันเป็นการอ้างเพื่อทำลายความชอบทำเท่านั้นเอง
มันไม่มีโอเคมันอาจจะมีคนพูด

ขบวนใหญ่มันก็ไม่ได้เห็นอย่างนั้น ครับ

ก็ยอมรับครับว่าปัญหาของประเทศ
ความยากจนความเหลื่อมล้ำ มันก็แก้โดยรัฐบาล
แก้ด้วยสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสวเนี่ย
ออกกฎหมายการบริหารจัดการประเทศ
ซึ่งถ้าเราได้รัฐบาลที่ดีได้ได้รัฐสภาที่ดีมาช่วยกันทำงาน

ซึ่งผมก็เชื่อว่าที่ผ่านมามันก็ดีขึ้นในหลายเรื่องนะครับ

มีการพยายามเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาต่างเพื่อดูแลคนยากจน
เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรต่าง
เพราะว่าผมคิดว่าวันนี้รัฐบาล
หรือสภาก็เดินหน้าในการแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่
ส่วนเรื่องที่ว่า คิดว่าถ้าที่มาไม่พอใจ
บางเรื่องหรือว่าอำนาจหน้าที่บางอย่างของสสสวหรือองค์กรอิสระไม่ไม่เหมาะสม

ปรับแป้งกันได้ตามตาม เรื่องการเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปรัฐมนูลก็เปลี่ยนไปได้
ผมก็คิดว่าก็เป็นความชอบทำอันหนึ่งที่จะแก้
แต่ก็ยังยืนยันว่าแก้เฉพาะเรื่องนี้
รัฐบาล สสสว องค์กรอิสระ
การใช้อำนาจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน

หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา
และข้อเรียกร้องที่ที่ชุมนุมที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ย
มันไม่ได้ตอบโจทย์เลยครับในการที่เขาจะไปแก้หมวดหนึ่งหมวด
เออจริงๆผมคิดว่าเรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับจริงๆ
เราต้องพูดถึงที่มาก่อนนะครับเพราะว่าแล้ววันนี้ถ้า
คิดง่ายๆนะครับให้พวกผมไปนั่งเขียนกติกาแล้วพวกคุณ
มาทำตามกติกาผมพวกคุณยอมไหมคิดอย่างนี้ดีกว่านะครับ
เพราะว่า ไอ้สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่า ว่า
การการมีอยู่ของสวและการมีของรัฐมนุนหกศูนย์เนี่ยมัน
ก็ไม่ได้ชอบทำมาตั้งแต่ต้นสอสรพลเอกประยุทธ์ก็จิ้มไปเอง
ถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นคุณมีชัยคุณบวรศักดิ์นะครับ
สองชุดนะครับ แล้วก็กรรมการร่างก็ออกมาพูดเองว่าเออผม
เป็นคนเสนอคำถามพ่วงไปเองมีให้เห็นกันอยู่ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้น แล้วถึงขนาดว่าสสพลังประชารัฐนะครับบอก
ว่ารัฐมนุนนี้เขียนมาเพื่อเรา นะครับผมคิดว่าไอ้
พวกนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ ที่มันจำเป็นต้องแก้นะครับ
อันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องหนึ่งสองละ โอเคนะครับ เข้าใจค่ะ
โอเคเข้าใจคุณจอมขวัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผม
คิดว่าณวันนี้อย่างแรกที่เรามาคุยกัน เรื่องการแก้รัฐธรรม
นูลนะครับ สองหนึ่งหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
นะครับสองต้องแก้รัฐมนูลและต้องแก้ได้ทั้งฉบับ
ดิฉัน เข้าใจเดี๋ยวขอพักสักครู่ดิฉันจะตั้ง
คำถามให้ทางคุณอธิบายได้ง่ายขึ้นสักครู่ค่ะ

ก็จริงแล้วคือเป็นกรอบที่ทางกลุ่มผู้เป็นเจ้าของข้อเรียกร้องจะพูดยาก
เรียนก็เลยใช้ลักษณะที่ คุณพูดเท่าที่พิจารณาดู
ถ้าไม่ได้ดิฉันขออนุญาตใช้การตัดจังหวะ
อะเดี๋ยวให้คำถามแบบนี้ค่ะว่าประเมินสถานการณ์ดีกว่า
อย่างที่สสชัยวุฒิบอกว่าแล้วที่ฉันก็ถามกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนกัน
บอกว่าไม่ว่าข้อเรียกร้องคุณจะพยายามอธิบายด้วยแล้ว

คำถามคือหลังจากนี้คุณต้องเจอกับคำถามแบบนี้ตลอด
แล้วก็จะเจอการเผชิญหน้ากันกับคนที่คิดต่าง

อยู่เนืองคุณประเมินสถานการณ์ว่าคุณจะเรียกร้องแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน
โดยเฉพาะคาดหวังรูปธรรมที่จะได้จริงเหรอคะ
ก็คือจริงๆผมคิดว่าการการที่เราออกมาเรียกร้องเนี่ย
เราเราก็ทำใจแล้วว่า อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้
แต่ว่าเราถ้าเราไม่พูดเลย เรื่องพวกนี้ก็จะไม่ถูกหยิบขึ้นมาพูดในสังคมนี้นะครับ
เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องที่พูดกันปกติในวงชาวบ้านนะครับ
ก็กลายเป็นเรื่องต้องห้ามไป นะครับ
เพราะฉะนั้นการยืนยันว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
นี่นะครับจำเป็นที่จะต้องให้สถาบันกษัตริย์ลงมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูลเดียวกันกับประชาชนเท่านั้นเอง

ไม่ได้ขอไม่ได้ล้มล้างอะไรเลยนะครับ
ง่ายครับแค่ลงมาอยู่ภายใต้รัฐมนูลเดียวกันไม่

ซึ่งหมายถึงต้องมีการแก้ลายลักษณอักษรในในฉบับ
เพราะว่าในรัฐมนูลเนี่ยเป็นเป็นกฎหมายใหญ่ที่กำหนดบทบาทสถานะของ
ของทุกคนของทุกสถาบันใช่ครับ
มีหมวดสิทธิหน้าที่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องถูกหยิบยกมาพูดจริงๆครับไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะทำ ทุกอย่างไว้ใต้พรมแล้วบอกว่าประเทศนี้

ที่ที่กฤษณะพูดค่ะสสชัยวุฒิเรียนถามแบบนี้
คือบนโต๊ะนี้มันไม่ควรจะมีอะไรจบบนโต๊ะรายการโทรทัศน์สักรายการหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าข้อเรียกร้องเขายังดันของเขาต่อ
คำถามคือมันจะถูกเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการสมรรถฉันปลองดอง
หรือใช้กลไกตั้งกรรมธิการวิสามันเรื่องปฏิรูปสถาบันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ยังไม่เห็นโอกาสที่จะเกิดสิ่งนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่าใช้คำว่าทะลุเพดานไปนะครับ
เพราะว่าคนผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่คนนี้เรียกคนเหล่านี้เรียกร้องนะฮะ แม้ว่า
แม้ว่าจะเป็นกรรมธิการวิสามันหรือว่าแม้ว่าจะชุดของสมานฉันท์ที่จะเกิดเหรอคะ?
ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องมาคุยกันเรื่องนี้
ผมว่าสภาพอย่างเช่นที่พูดเมื่อกี้ว่าต้องอยู่เหนือลำนูนอยู่ใต้ลำนูนเนี่ย
ก็เป็นความเข้าใจที่เหมือนโดนหลอกมาคาดเคลื่อน
เพราะรัฐมนูลตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้ามาตั้งแต่มีการปกครองประชาธิปไตย

พระองค์ท่านก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญมาตลอด นะครับไม่ได้อยู่เหนือ
อันนี้มันก็เป็นมีคนไปบิดเบือนหลอกลวงให้ข้อมูล
บางทีก็เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเอามาโจมตี
ทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชัง ทั้งที่ไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลยนะครับ
เรียนเอาประเด็นนี้ก่อนมันเป็นประเด็นนี้มากกว่าซึ่งเดี๋ยวให้จบไปหนึ่ง
พอพอมันมีสร้างเสียงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้การ
พอมันบิดเบือนข้อมูลทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเนี่ย
มันก็ทำให้การเกิดการชุมนุมต่างๆออกมานะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้เป้าหมายสำคัญที่ที่เราอยากคือเราอยากพูดคุยกัน
ทำความเข้าใจนะครับแล้วอยากให้ทุกคนเคารพเคารพ
เขาเรียกอะไรเสียงของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอะคนส่วนใหญ่เพราะว่าวันนี้การเมืองการปกครองไทยมันไม่อยู่ด้วยได้ด้วยรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับ
มันอยู่ได้ด้วยความรักความศรัทธาวัฒนธรรม จารีตประเพณี ซึ่งเราอยู่กันมาเป็นร้อยปีนะครับ
จะมาเปลี่ยนวันนี้ เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความคิดคนไทยในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้
เพราะอำนาจบางอย่างที่พระประมุขของชาติมีเนี่ยมันไม่ได้มีตามรัฐธรรมนูญนะ
มันมีเพราะคนรักคนศรัทธาคนเชื่อ ใช่ไหมครับ
เรียนตั้งคำถามแบบนี้เพราะว่าคุณอาจจะอธิบายไม่ได้อย่างเขา
คือว่า คือว่ามันมีช่องทางไหนที่จะเกิดขึ้นตามข้อเรียกร้องโดยเฉพาะข้อสามของคุณได้ไหม
ถ้านะคะถ้าไม่ถูกดึงเนื้อหาเข้าไปในในสภาในแง่ของการตั้งกรรมธิการ
หรือว่าไม่เข้ามาอยู่ในชุดสมารณฉันปรองดองซะด้วยซ้ำไปเนี่ยค่ะ
เรื่องปฏิรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกดันเพดานขึ้นมานะครับ
เพราะทีแรกที่เราที่เรียกร้องคืออะไรครับ คือประยุทธ์ลาออกครับ แก้รัฐธรรมนูญนะครับ
เป็นอะไรที่ใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับพูดตรงตรงนะครับ
ในวันในวันนั้นนะครับที่เราเรียกร้องกันเนี่ยนะครับ
ถ้าพลเอกประยุทธ์จะรับฟังสักนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ไม่มาถึงวันนี้นะครับ
แล้ว ผมยืนยันนะครับว่ารัฐมนุนหกศูนย์ไม่ชอบตั้งแต่แรกนะครับ มีคนโดนจับนะครับ
เพิ่งเพิ่งขึ้นศาลไปนะครับนันทพงศ์ปานมาศ เพิ่งขึ้นศาลเพื่อนผม
ยกฟ้องทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วเวลาสี่ปีที่เสียไปนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือการกันแกล้งทางกฎหมายหรือเปล่านะครับแล้วทุกวันนี้
แม้แต่การชุมนุมของม็อบเองนะครับ การที่แกนนำอย่างเพนกวินลุงมีหมาย
เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งมีประมาณแปดสิบหมายอย่างนี้เป็น
เป็นการกลั่นแกล้งด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับ งั้นบวกประเด็นเข้าไปของสส.
นิดนึงได้ไหมคะที่บอกว่าคือ พวกคุณกำลังตีความรายลักษณอักษร
อาจจะเข้าใจผิดหรือมีคนบิดเบือนทำให้เชื่อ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
นะคะเรียนได้ยินคำว่าล้างสมองเยอะแต่ดิฉันไม่อยากจะใช้เป็นคำถาม
เขาเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยพยายามจะล้างสมองพวกคุณอะ
เขาอาจจะวางแผนเกินนั้นอะ มันเป็นอะไรที่
ไม่มีรูปธรรมอะไรมายืนยันเลยไม่มีอะไรรับรองด้วยนะครับ
เป็นเพียงความคิดของ อีกฝั่งหนึ่งผมใช้คำนี้แล้วกัน
เพราะว่าอย่างอย่างที่รามก็ไม่ทันอะไรเลย
ผมเนี่ย ยืนพูดยังไม่ทันพูดอะไรเลยมาถึงก็ล้มล้มล้างแล้ว
คือมันไม่มีพื้นที่ที่จะให้พูดกันเลยครับเพราะฉะนั้น
เรื่อง มีทงเกินทงนะครับเป็นเรื่องที่ถูกทำให้ มันเกินจริงไปก่อนแล้ว
สอแล้วจริงแล้วเวลาที่บอกเขาเขาตั้งใจจะล้มล้าง
แต่ใช้คำว่าปฏิรูปมีคนอยู่เบื้องหลังเขาถูกล้างสมอง
อันนี้คือเชื่อโดยที่มีหลักฐานแล้วก็เชื่อจริงหาตัวคนได้
หาเอกสารเจออะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ คือมันก็พูดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปติดตามขนาดนั้นแต่ผมก็วิเคราะห์จากการติดตาม
มันก็ทำให้เกิดการส่งต่อข้อมูล จับจ้วงบิดเบือนเนี่ยเยอะมากนะครับ
และเด็กรุ่นใหม่บางคนก็ไม่มีภูมิต้านทานไม่มีวุฒิภาวะไม่ไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์
ดูเรื่องนี้ก็เกิดความเชื่อขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เป็นกระแสที่มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำ
บวกกับตอนหลังก็มีนักเคลื่อนไหวมี เอ็น จี โอ ซึ่งก็บางคนก็บอกรับเงินมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ที่อาจจะไม่ประสงค์ดีกับการเมืองในประเทศเราใช่ครับเพราะก็เกิดขึ้นที่ฮ่องกงมาแล้วที่เกิดความวุ่นวายก็มาเคลื่อนต่อที่เมืองไทย
มี เอ็น จี โอ มีการกลุ่มทุนเข้ามาสนับสนุนสุดท้ายมีนักการเมืองบางกลุ่มเข้าไปรวมอีก
ใช้เรื่องนี้มาเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างที่เราทราบนะครับ
ถ้าไม่ให้ผมสู้ในสภาผมก็จะไปสู้ในท้องถนนใครพูดพวกเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มารวมกันเนี่ยมันก็เกิดเป็นขบวนการเคลื่อนไหวในปัจจุบัน
แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทย
มันเคยเกิดมาในอดีตแล้วแต่เราก็พยายามพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกด้วยกันมา
ซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยวันนี้ ถ้า ผู้ชุมนุมหรือว่ากลุ่มต่างเนี่ย
เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการสมานฉันท์นะฮะ มาเจรจามาหาทางออกร่วมกัน
ผมว่ามันน่าจะมีทางออกที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
เรียนขอประเด็นนี้นิดเดียวในทีวีเดี๋ยวจะได้ปิดท้ายกันอีกคนละรอบ

เรื่องล้มล้างเนี่ยนะครับผมยืนยันนะครับประชาชนมีแค่มือเปล่าในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามา
จะล้มล้างเนี่ยนะครับหนึ่งต้องมีอาวุธครับไม่มีใครมีอาวุธครับประเทศนี้นอกจากทหารนะครับ
ล้มล้างการปกครองถ้าทำได้มีแค่ทหารเท่านั้นครับยืนยันนะครับ
ประชาชนมือเปล่าครับจะเอาอะไรไปสู้ครับ
คุณเป็นเครื่องมือต่างชาติหรือว่ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มไหมคะ
นี่ผมแจ้งเลขบัญชีได้ไหมครับ เอาจริงๆคือก็เนี่ย คือมันไม่มีครับ
ทุกวันนี้ผมผมไปผมไปก็ผมก็เติมน้ำมันรถผมเองนะครับ แล้วจะจะมาอ้างว่ารับเงินต่างชาติหรือไม่
พูดไทยชัดมากนะครับเป็นคนภูเก็ตนะ
ครับ เป็นการทำแบบ ไอ โอ ครับเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาครับ
แล้วกลุ่มการเมืองล่ะ กลุ่มการเมืองณวันนี้ผมอันอันอื่นผมไม่ทราบ
แต่สำหรับผมไม่มีครับยืนยัน ไม่ไม่มีใครให้เงินจริงจริง
เวลาได้เลยนะคะให้ท่านละสั้นในในของทีวี
อยากจะบอกอะไรกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมในส่วนนี้ก่อน
เดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดหน่อยในออนไลน์เชิญค่ะ คือวันนี้ผม
ไม่ได้ห่วงเรื่องข้อเสนอนี้ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จนะ
แต่ห่วงว่าวันนี้การเคลื่อนไหวต่างเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึก
ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบตามมาที่เศรษฐกิจด้วย สังคมด้วย
วันนี้ครอบครัวหลายครอบครัวก็พ่อแม่ทะเลาะกับลูกอะไรเงี้ยนะความสุข
สังคมก็จะหายไปเศรษฐกิจก็จะไม่ดีนะครับ

นักลงทุนนักท่องเที่ยวที่จะเกิดจะมาในอนาคต

ด้วยการให้เรื่องต่างนี้มันยุติให้เร็วที่สุด

ขอปิดท้ายไม่เกินสามสิบวิค่ะ

เดี๋ยวตอนออนไลน์ขอบคุณทั้งสองท่านในทีวีก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมลากันไปก่อนในทีวีเดี๋ยวใครดูออนไลน์ดูต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะ